เรายังตามให้ต่อนะคะสำหรับคดีที่แก๊งงานบวชวัดสิงห์
บุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายรอปภ
คุณครูนักเรียนนะคะเหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่า
มีผู้ที่ร่วมก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดคน
ก่อนหน้านี้ควบคุมตัวได้แล้ว ยี่สิบสี่ คน สี่ คนเป็นเยาวชนนะคะ
มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปหกข้อหา
แต่มีคนนึงที่ไปลวนลามน้องนักเรียนหญิงก็โดนแจ้งข้อหาเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเจ็ดข้อหา
ทีนี้ค่ะสามคนที่ยังเหลือ มีความคืบหน้าแล้ว
คนหนึ่งถูกจับได้อีกคนนึงมามอบตัวแต่อีกคนนึงยังตามตัวไม่เจอ
แต่คนที่จับได้แล้วแล้วก็มามอบตัวแล้วเนี่ยเขาให้การภาคเศษนะคะ
เขาบอกว่าเขาเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์จริงแต่ไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายใคร
เขาบอกแบบนี้ค่ะจะไปห้ามไปช่วยไม่ได้ทำร้าย
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเรียกพยานมาชี้ตัว
ยังไงก็แจ้งข้อหาหกข้อหาเหมือนกับอีกยี่สิบสี่คนที่เหลือเหมือนกันนะคะ
ตำรวจนครบาลบางขุนเทียนจับกลุ่มนายพีรพลเอมชาวนาอายุ ยี่สิบแปด ปี
ผู้ต้องหาตามไหมจับคดีบุกไปทำร้ายร่างกายครูนักเรียนในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
แถวบางขุนเทียนคนนี้เป็นผู้ต้องหาคนที่ยี่สิบห้านะคะ
เขาหนีไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดอ่างทองช่วงค่ำวานนี้
นายเพียรพลยังคงให้การภาคเศษบอกว่าเข้าไปในโรงเรียนจริง
แต่ไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายครูและนักเรียน
ต่อมาค่ะนายสิทธิชัยจรสุกอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาอีกรายรายที่ยี่สิบหก
คนนี้มามอบตัวเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของทางโรงเรียนค่ะ
ว่าเป็นคนที่เข้าไปในโรงเรียนจริง
แต่นายสิทธิชัยคนนี้ก็ให้การภาคเศษเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าเขาเข้าไปในโรงเรียนจริง
แต่ไม่ได้ไปลงมือทำร้ายร่างกายใคร
วันเกิดเหตุไปร่วมงานบวชตามปกติ
รับว่าดื่มแอลกอฮอล์แต่ไม่เมา
หลังมีปัญหากันเรื่องเครื่องขยายเสียง
ทางกลุ่มเพื่อนก็วิ่งเข้าไปในโรงเรียน
ตัวเองก็เลยวิ่งไปด้วยวิ่งไปห้าม

เขาไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายหรือว่าไปทำลายทรัพย์สิน
หลังเกิดเหตุเขาก็เลยกลับไปทำงานตามปกติ
ถึงมารู้ตัวอีกทีว่าอ้าวมีหมายจับ

ข้าวของของในโรงเรียนทุกสิ่งทุกอย่างคือผมไม่ได้แตะ
ไม่ได้แตะต้อง แล้วหลังเกิดเหตุเราไปไหนอะคะครับผมทำงานตามปกติครับผมมีให้ผมเข้า
มอบผมก็มามอบครับ ผมทำงานครับ อืม

เขาก็เลยไปทำงานปกติเขาอ้างแบบนี้นะคะ

คือไม่ได้รู้ไม่ได้ดูข่าวอะไรเลยเหรอว่า

ตัวเองมีชื่อที่ตำรวจเขาแจ้งข้อหาหรือเปล่า
มีภาพเราอยู่ในกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
หรือแบบเฮ้ยโอ้นี่ข่าวนี้มันพวกเรานี่
ที่วันนั้นเราไปงานบวช แล้วเราบุกเข้าไปในโรงเรียนเนี่ย ใช่

คือไปทำงานแล้วก็เพิ่งมามอบตัวอย่างเงี้ย อืมแต่อีกคนนึงยังไม่มอบตัวเลยด้วยซ้ำอะไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ยิ่งน่าห่วง
กว่าหายไปไหนอีกคนนึงคนที่ยี่สิบเจ็ด
แต่ตำรวจบอกว่าคือผู้ต้องหาเขาก็จะให้การยังไงก็ได้
แต่มันมีหลักฐานไงมีกล้องวงจรปิด
และเดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวด้วยเพิ่มเติม

ขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกว่าผู้ก่อเหตุมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ก็เหลืออีกแค่คนหนึ่งที่ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งจับกลุ่ม
จากการตรวจสอบประวัติเบื้องต้นนะคะทั้งยี่สิบเจ็ดคนนี้บางคนมีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ

ส่วนผู้ต้องหาที่ให้การภาคเศษยอมรับว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในกล้องวงจรปิดจริง
เข้าไปในโรงเรียนจริงไม่ได้เป็นคนไปทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์สิน
อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็ได้
แต่หลังจากการสอบสวนก็จะต้องแจ้งข้อหาแล้วก็นำตัวไปฝากขัง
คนล่าสุดเนี่ยที่ถูกจับได้แล้วก็มามอบตัวก็จะนำไปฝากขังในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนกรณีที่กรมราชทัณฑ์ตรวจพบสารเสพติดผู้ต้องหาสองราย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยชี้แจงแบบนี้ค่ะ
คือตำรวจตรวจปัสสาวะในเบื้องต้นแล้วไม่เจออะไร
เป็นลักษณะของการตรวจในเบื้องต้นเท่านั้นยาที่ใช้ตรวจเป็นยาที่ใช้เฉพาะตรวจแอมเฟตามีนจึงไม่พบสารเสพติดค่ะ แต่พอไปอยู่ใน ครับ
ของกรมราชธรรมก็ต้องเป็นการตรวจในอีกรูปแบบนึง ละเอียดมากขึ้นอืม
ทีนี้ก็เลยเจอเจอสารเสพติดในร่างกายของผู้ต้องหาสองคน
เบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมเรื่องของยาเสพติดนะคะ
แต่ได้กำชับให้พนักงานสอบสวนทำสำนวนคดีให้รอบครอบ

ส่วนผู้ต้องหาที่ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังหนีอยู่เนี่ย

มีรายงานว่ามีชื่อว่านายพีรยุทธ์เสิร์ชภูลอายุยี่สิบสี่ค่ะ ครับ
เป็นข่าวมาขนาดนี้แล้วก็มอบตัวเถอะนะคะ
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาหนักหกข้อหาเหมือนคนอื่นก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังสารไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ก็ต้องคุมตัวในเรือนจำนะคะ
ทีนี้ในเรื่องของค่าเสียหายค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการสรุปตัวเลขมาแล้วนะคะ
ค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณเจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านบาท
อันนี้ไม่รวมค่าทำขวัญคนที่ถูกทำร้ายนะคะ
นายแพทย์ธีรเกียจเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่า
เพราะไม่อยากให้ครูนักเรียนไปฟ้องเรื่องของค่าทำขวัญส่วนตัว
เดี๋ยวกระทรวงดำเนินการให้จะให้
สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศเป็นผู้ฟ้องแทน
เพื่อให้ชดใช้ค่าเสียหายทั้งครูที่ไปดูแลไปคุมสอบ
ทั้งทางโรงเรียนทั้งคณะผู้จัดสอบ
ทั้งน้องๆนักเรียนเดี๋ยวสทศดำเนินการให้ค่ะ
เดี๋ยว ภายในสองสัปดาห์ จะได้ข้อสรุปแล้วดีฮะ ครับ
เรื่องของการฟ้องร้องทางแพ่งนะคะ เจ็ดแสนถึงหนึ่งล้าน
ใช่ค่ะ คือฟังดูเนี่ยเหมือนเยอะนะ อืม อ่าถ้าเป็นหนึ่งล้านเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยนะ เอามาหารกันก็แค่คนละสามหมื่นเจ็ด ค่ะ
อืม ค่ะ มันไม่เยอะเลยทหารเป็นหลายคนเนี่ย
แต่ว่าต้องฟ้องเยอะเยอะไว้ก่อนอย่างนี้ดี แต่มีค่าทำขวัญอีก
ต้องมีค่าทำขวัญบวกเพิ่มไปอีกอันนี้แค่ค่าเสียหาย ต้องเอาให้หนัก
แล้วทุกหน่วยงานราชการเนี่ยต้องใช้แบบนี้แบบที่กระทรวงศึกษารัฐมนตรีศึกษาบอกอย่างนี้เลย
ไปตีกันในงานวัด ไปตีกันในงานกาชาติไปตีกันไปก่อเรื่องที่ไหนเนี่ยฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายให้หมด
ใช่ ไม่งั้นไม่เข็ดใช่ไหม